มาฟังข่าวนี้โดยเฉพาะคุณเป็นคนรักหมา

เปลี่ยนอารมณ์เลยค่ะมันหักเลยค่ะคุณผู้ชม
หมาแม่ลูกอ่อนถูกยิงได้รับบาดเจ็บ

ลูกมานอนดูดนมมันทั้งที่มีเลือดไหลออกมา
ความเป็นแม่นะถึงแม้จะเป็นหมาก็ตามนะ
นี่สายสัมพันธ์แม่ลูกนะคะคุณผู้ชม
แล้วใครเห็นภาพนี้ก็รู้สึกสะเทือนใจเหมือนกันแหละ

หมาแม่ลูกอ่อนสีน้ำตาลปนขาวค่ะ
มันมีบาดแผลถูกยิงตามลำตัวหลายแผล

มีรอยเลือดแห้งติดตามลำตัวด้วยนะคะ
นอนหายใจรวยรินให้นมลูกอยู่แบบนี้ค่ะ
ลูกมันมีทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกันนะคะ
นี่เหตุการณ์มันเกิดภายในวัดเฉวงหมู่ที่๑
ตำบลอุ้มผางอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยอุ้มผางค่ะ
ก็ต้องช่วยเหลือนำตัวแม่สุนัขเนี่ย

โดยจากการเอ็กซาเรย์เบื้องต้นปรากฏว่า
ไปพบลูกกระสุนปืนลูกปลาย
ฝังอยู่ในร่างแม่สุนัขมากกว่าสิบจุด
หลังจากที่ส่งเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็นำกลับมาดูอาการ
พร้อมกับให้ยานะคะนี่ผลการเอ็กซาเรย์นะคะ
ส่วนคนยิงตอนนี้ยังไม่ทราบ
หาว่าเป็นใครแล้วทำไมต้องยิงหมาแม่ลูกอ่อนตัวนี้ด้วยเห็นไหมคะ
โอ้โหใจดำจังเลยอะนะคะ